คุณผู้ชมต่อกันที่ครอบครัวนี้บ้างนะคะฉัดบริรักษ์ค่ะ
เพิ่ง happy birthday วันเกิดคุณแม่งามทิพย์ไป
โอ้โหบอกเลยบ้านนี้มีแต่ความสนุกสนานนี่คุณผู้ชม
ร่วมด้วยนะคะคุณหน่องคุณพัฒน์แล้วก็มีคุณหัวหน้าใหญ่คุณหนุ่มบอยปกรณ์นั่นเองนะคะ

บอกเลยว่าบ้านนี้เกลียนสมฉายาทำเซอร์ไพรส์ร้องเพลง Happy Birthday คุณแม่
ทุกสถานที่ที่ไปค่ะมีทั้งหน้าบ้านร้านก๋วยเตี๋ยว
แม้กระทั่งตอนทำบุญปล่อยปลาก็จัดเต็มแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ของขวัญเหรอครับก็เมื่อคืนก็มีเป่าเค้ก Happy Birthday แล้วก็ทุกปีวันเกิดผม
ก็จะรวมเงินก้อนหนึ่งให้แม่ครับ

คือเป่าเค้กนี่ก็ถือว่าพิเศษแล้วสำหรับบ้านผมเนาะ
แม่เขาอยากทำบุญอะไรอย่างนี้ก็พาไปทำบุญ
อะไรคือเขาอยากทำอะไรก็พา

ผมว่าแค่นี้ก็พิเศษสำหรับที่บ้านผมนะครับ
โอ้โหเป็นลูกกระตันยูขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจเลย
ทำไมหนุ่มบอยนะคะมีงานไม่ขาดมือ
สตูดิโอคุณแม่ธุรกิจใหม่ของครอบครัวเนี่ย

เปิดบริการครบสองหลังแล้วค่ะ
แล้วก็เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วนี้แหละ

สาวเนี่ยตอนนี้มีหวังนะจ๊ะ

ก็เป็นปีที่ที่คิดเรื่องเรื่องพวกนี้เยอะมากขึ้นไวมากเลยจากสามสิบมาสามสิบหกอะไรอย่างเงี้ย แบบแป๊บเดียวสามหกแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอขึ้นเลขสามก็แบบ ก็รู้ตัวอีกทีก็รู้สึกว่า

พอโตขึ้นก็กลายเป็นคนที่มีโรคส่วน
ชอบทำอะไรคนเดียวชอบไปไหนคนเดียว

เรียกว่าเคลียร์ตัวเองมากขึ้น
หมายถึงว่าก็ต้องยอมลดส่วนที่เราจะมีความสุขในการอยู่คนเดียวลดลง

จะได้แบบมีเวลาคุยกับเขาได้ศึกษากันอะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มโฟกัสมากขึ้นแน่นอนครับผม เอา แหละตอนนี้ความรักเริ่มโฟกัสมากขึ้นแล้วนะคะ แต่เรื่องธุรกิจไม่ต้องห่วงนะคะสตูดิโอเอ อค่ะ
เริ่มโฟกัสมากขึ้นแน่นอนครับ